คุณผู้ชมคะมีคนเมาแล้วขับอะค่ะแล้วก็ขี่รถจักรยานยนต์ตกลงไปในท่อระบายน้ำ
แล้วท่อนี้ลึกตั้งเจ็ดเมตรนะคะถนนคู่ขนานวิภาวดีรังสิต
ก่อนจะถึงมเกษตรนะคะทั้งคนทั้งรถร่วงตกลงไปก้นท่อ
ครับแล้วเกิดอะไรขึ้นเดี๋ยวคุณผู้ชมลองดู
เจ้าหน้าที่ก็พยายามที่จะช่วยนำขึ้นมาจากท่อต้องใช้รถเครน
เกี่ยวสายสลิงโรยตัวลงไปนะคะแล้วก็นำนายปฐมอายุยี่สิบแปดขึ้นมาค่ะ
เขาบาดเจ็บค่ะนี่นำขึ้นมา แล้วก็เอารถจักรยานยนต์ขึ้นมาด้วย
เหตุการณ์เกิดขึ้นเที่ยงคืนนะคะเนี่ยลึกนะคะ ใช่ค่ะ เจ็ดเมตรเลยฮะเนี่ย
คือผู้รับเหมาก่อสร้างระบบร้อยท่อสายไฟใต้ดินกำลังเปิดฝาครอบคอนกรีต
ครับเพื่อตรวจสอบระบบไฟฟ้าในท่อก็ประมาณสัก เจ็ดถึงสิบ เมตร
จู่รถจักรยานยนต์สีแดงชนฝาท่อคอนกรีตที่ครอบปิดท่อ
คนขี่ร่วงตกลงไปรถจักรยานยนต์ก็ตกลงไป
ผู้รับเหมาก็รีบช่วยเหลือนะคะแล้วก็รีบแจ้งกู้ชีพให้เอาอุปกรณ์มาช่วย
คนงานที่อยู่ตรงนั้นบอกว่ากำลังโบกไล่รถปิดการจราจรอยู่
ไม่ใช่ไม่มีใครโบกใครดูนะแต่รถคันนี้ขี่มาเร็วมากแล้วไม่หยุด
เขาโบกก็ไม่หยุดพุ่งชนแล้วตกลงไปเลยยืนยันว่ามีเจ้าหน้าที่อยู่ตรงนั้น
ยืนยันว่าตั้งแผงไฟแจ้งเตือนและมีเจ้าหน้าที่โบกอยู่ด้วย ครับ
พยายามที่จะป้องกันอุบัติเหตุอยู่แล้วแต่รถจักรยานยนต์คันนี้มาเร็ว

ยืนโบกอยู่เลยพี่แล้วเขาขี่ผ่าเข้ามาเลย ผ่าไฟเข้ามาคนโบกเรียก
แล้วเขาก็ไม่หัน ชนฝาบ่อแล้วก็ตกลงไปเลยผมถาม
เขาก็ยอมรับว่าเขาเมา เอาเหรอ
ขาดขาดสติพี่ ตกไปปุ๊บตอนนั้นอาการเขาเป็นยังไง ก็
ลบพี่ จมน้ำอยู่พอดีพี่คนนี้เขามาก่อนเขาลงไปช่วย
แต่เรายืนยันว่าตอนนั้นเนี่ยมีทั้งรั้วมีทั้งอะไรคนโบกอะไรให้หมดทุกอย่าง ไฟก็เปิดอยู่แล้วก็คนโบกก็มีคนโบกก็เรียกแล้วเขาไม่สนใจ
โอ้นี่โชคดีนะฮะรอดตายมาได้นะฮะ กระดูกเหล็กจริงๆนะครับวันนี้ทีมข่าวเราลงพื้นที่ไปที่จุดเกิดเหตุนะครับท่านผู้ชมครับ ใช่ค่ะ
เจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติงานอยู่เมื่อคืนเนี่ยบอกว่าขณะเกิดเหตุเปิดฝาท่อไว้หนึ่งฝานะฮะ
มีการเอากลวยมาวางกั้นแล้วก็จะเปิดแบบนี้สี่ทุ่มถึงตีสี่ของทุกวัน
แล้วจะมีตำรวจมาคอยตรวจราความเรียบร้อยด้วยตอนนั้นทำงานกันอยู่ข้างล่างนะ
ข้างบนถนนก็มีเจ้าหน้าที่คอยโบกรถสำหรับรถที่สัญจรไปมาให้เบี่ยงเส้นทาง
คือยืนยันว่าช่วงนั้นมีเจ้าหน้าที่ดูแลอยู่ นะฮะ ส่วนตำรวจสนวิภาวดีให้ข้อมูลกับเรานะครับ ค่ะ
บอกว่าอาการของคนเจ็บไม่เป็นอะไรมากโอ้โหโชคดีจริงมากนะ
เนี่ยฮะไม่เป็นอะไรมากนะครับ
นำส่งโรงพยาบาลเรียบร้อยตั้งแต่เมื่อคืน เขายอมรับว่าเขาดื่มแอลกอฮอล์มาจริงนะฮะ
เมามาจริงนะครับแต่เดี๋ยวต้องรอผลการตรวจวัด ปริมาณแอลกอฮอล์ในร่างกายก่อน
ผลยังไม่ออกมา ว่าปริมาณในเลือดเนี่ยผลมันจะเกินห้าสิบ ค่ะ
ไม่เกินห้าสิบมิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์อะไรพวกนี้อันนี้ต้องรออย่างเป็นทางการ
ถึงจะแจ้งข้อหาเมาแล้วขับต่อไป ส่วนกระแสข่าวที่ว่าเอาความจริงแล้วเนี่ย
เจ้าหน้าที่โบกรถไม่ให้มาตรงท่อตรงเนี้ยไม่มีเพราะเจ้าหน้าที่ไม่อยู่
ดงไปดื่มเหล้าอะไรอยู่เหมือนกันเนี่ยตำรวจบอกว่าไม่มีนะฮะอืม
เป็นกระแสข่าวที่พูดพูดกันเจ้าหน้าที่ยังไม่ได้รับรายงานตรงนี้นะครับ
ส่วนกล้องวงจรปิดในพื้นที่ มันไม่มีกล้องตรงมุมไหนที่สาดไปถึงตรงจุดเกิดเหตุ
ค่ะ ก็ต้องใช้การสอบปากคำขยายผลกันต่อไป